ส่วนช่วงนี้นะครับเราไปดูเรื่องราวของกว่าจะเป็นฮีโร่นะครับ
วันนี้เป็นคิวของพี่แทมมี่แทมมารีธนสุการนะครับ
ก็เป็นนักเทนนิสที่ถือว่าเป็นมือวางระดับโลกนะครับ
ตอนนี้เธอยังเล่นอยู่แต่สุดท้ายเนี่ยประกาศ เลิกเล่นทีมชาติไป
ถึงแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จถึงการคว้าเหรียญทอง
แต่เส้นทางของเธอนั้นก็ถือว่าเป็นตัวอย่างให้กับน้องได้เลยนะครับ
ไปติดตามเรื่องนี้กันและผมลาไปเลยสวัสดีครับ
แต่แทมมี่แทมารินธนสุการก็ภูมิใจที่ได้ทำในสิ่งที่เธอรัก

ที่เธอกลับมาช่วยทัพเทนนิสทีมชาติไทยอีกครั้ง

คือหญิงคู่ผนึกกำลังกับเพียงทานผีพืช
เป็นมือวางอันดับสองของรายการ
แต่ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับคู่นักขวดจากอินโดนีเซีย
ซึ่งเป็นมือวางอันดับหนึ่งของรายการ

ในประเภทคู่ผสมกับต้องสัญชัยรัติวัฒน์
แต่สุดท้ายต้องพ่ายแพ้ให้กับคู่ของคิสโตเฟอร์รุงกัส
กับอาดิล่าซูเจดี้
คู่มือหนึ่งของรายการจากอินโดนีเซีย
ที่มีดีกรีเป็นเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมส์ สองพันสิบ
หลายคนอาจมองว่าด้วยอายุ สี่สิบสอง ปีอาจจะเป็นอุปสรรค

หากลงมือทำทุกอย่างที่รักอย่างเต็มที่
แค่นี้ก็สามารถก้าวมาเป็นฮีโร่ของตัวเองได้ไม่ยาก
แพมมี่ว่าเรื่องอายุเรื่องหลายอย่าง

ถ้าเราชอบในสิ่งที่ตัวเองทำรักที่ตัวเองทำทำไป
ค่ะแล้วก็ทำให้เต็มร้อยเต็มสองร้อยของเรา
แล้วพยายามพัฒนา ก้าวต่อก้าวเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ
ถ้ารักที่ทำแทมมี่สักวันหนึ่งมันมันก็ต้องถึงอะค่ะ
ถึงแม้วันนี้เราไม่ได้แต่วันหน้าถ้าเราสู้ต่อไปเรา

ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็พยายามพัฒนาตัวเอง
อะไรที่ไม่ดีอะไรที่บกพร่องก็พัฒนา ค่ะ
แต่ธรรมรินธนสุการกลับไม่ได้เก็บมาบรรทอนจิตใจ
ซึ่งเธอยังมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น
คือการทำอันดับท็อปห้าสิบในประเภทคู่
ถ้าทำได้ก็ถือว่าเป็นจุดสูงสุดของชีวิตอีกครั้ง